นี่ก็เป็นอุทาหรณ์เตือนย้ำๆ ซ้ำๆนะคะ เพราะว่าเกิดบ่อยจริงๆ รถมอเตอร์ไซค์คุณผู้ชมคะ ฮะ
แป๊บเดียวก็ไม่ได้นะคะถ้าจอดเนี่ยต้องเอากุญแจไปด้วย
เพราะว่าเราคิดว่าแป๊บเดียว แต่ว่าหัวขโมยหรือว่าโจรที่จ้องอยู่เนี่ยไวกว่าเราค่ะ เหมือนกับเช่นเรื่องนี้ค่ะ
ร้านนี้ก็ปิดแล้วเหรอ
คุณผู้ชมเห็นความไวของคนร้ายไหมคะ คิดว่าแป๊บเดียวอะแล้วพอได้รถแล้วอะมันออกตัวไปแล้ววิ่งตามยังไงก็ไม่ทันโอ้

ผู้เสียหายเนี่ยรู้ตัววิ่งตามก็ไม่ทันค่ะ
ก็ขอให้คลิปนี้เนี่ยเป็นการเตือนสตินะคะ

บอกว่าไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่หน้าบ้านตัวเอง
ก็แล้วแต่นะคะห้ามคากุญแจทิ้งไว้เด็ดขาดนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่อยู่เกิดขึ้นที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งนะคะ
ที่ตำบลหนองโดนสระบุรีค่ะ
คุณป้าโสรัสอายุหกสิบเอ็ดปีกับสามีเนี่ย

แล้วเล่าบอกว่าเมื่อวานประมาณสี่โมงครึ่ง
ก็เอามอเตอร์ไซค์จอดหน้าห้องเช่า

จะเดินเข้าบ้านจังหวะจะเข้าบ้านแล้วอะ
ผู้ชายคนนึงรูปร่างสูงใหญ่

คือมันพร้อมสับมันมีกุญแจอยู่อะนะคะ
ป้าก็วิ่งไล่ตามด้วยตะโกนให้คนช่วยด้วย

คนร้ายขี่รถหลบหนีไปทางถนน

คุณป้าบอกว่าซื้อรถมาหกหมื่นกว่าบาท

ขอให้ช่วยตามรถคืนให้ทีเพราะว่าไม่มีรถ
ก็ไม่รู้จะไปทำงานยังไงมันเดือดร้อนหลายต่อนะคะตำรวจเก็บข้อมูลแล้วค่ะเดี๋ยวจะส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็ตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
แล้วเขาใช้เวลาปุ๊บ ใช่ไม่ถึงไม่ถึงนาทีสองนาทีเพราะพี่ยืนอยู่ แล้วเขาเดินมาตอนไหนยังไม่เห็น เพราะกำลังเอาของวาง
ก็พอเดินออกมาจะไปตลาดนะคะ
จะเอากุญแจรถจะไปที่รถอะ
เขาก็สตาร์ทรถแล้วพี่ก็วิ่งออกไป

ก็เป็นคลิปเตือนภัยอีกคลิปหนึ่งค่ะ